คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางหน่วยงานทางภาครัฐหน่อยนะคะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำว่า
ฝ่ายปกครองมีการอบพยพให้อบพยพประชาชนมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็มีการเตรียมที่รองรับเอาไว้แล้วเป็นร้อยจุดนะคะ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยประเมินไว้ว่าเดิมมีจุดพัก
พิงกว่า หนึ่งร้อย จุด เฉลี่ยตำบลละ สองถึงสี่ แห่ง
โดยได้มีการอบพยพคนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้ว หนึ่งหมื่น คนนะคะ
เป้าหมายจริงคือ สองหมื่นแปดพัน คน
แต่ว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้น
เมื่อพายุโซนร้อนมันแรงขึ้นมีความเร็วลมที่สูงขึ้น

เคลื่อนย้ายคนมันก็ทำได้ค่อนข้างลำบาก
แล้วตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ในสภาพที่คิดว่าเตรียมการเอาไว้ดีแล้วทุกฝ่าย
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังยืนยันด้วยว่าทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้ว
แต่ก็จะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
รวมถึงจะต้องเร่งระบายน้ำในเขื่อนที่สำคัญสำคัญ
แต่จะไม่ให้กระทบในช่วงหน้าแรง
เพราะว่าจะต้องมีการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในการอุปโภคแล้วก็บริโภคด้วยค่ะ
ส่วนกระจายการกระจายไปหาประชาชนเนี่ยอย่างที่บอกตอนนี้ใช้หอกระจายข่าว
ถ้ามีการอพยพไปก็จะใช้ การกระจายข่าวณพื้นที่นั้น
โดยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดำเนินการ

ที่อยู่อาศัยของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ริมๆ ที่เห็นนะฮะ

มันมันไม่น่าจะต้านทานกับ อารมณ์ได้เยอะนักหรอก
ต่อไปคงต้องไปดูนะไปช่วยกันดูแลในยามปกติให้มันมั่นคงแข็งแรงกว่านี้
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของการฟื้นฟูด้วยนะคะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างมาก
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์พายุขึ้นฝั่งไปเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการสำรวจเพื่อเยียวยาทั้งส่วนภาคการเกษตร
สำรวจบ้านเรือนประชาชน รวมถึงด้านอื่นๆที่ได้รับความเสียหายอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
สำหรับอีกหนึ่งปัญหาคือพอมีข่าวมาเนี่ยว่าปลาบึกจะขึ้นฝั่ง
เรื่องของการกักตุลสินค้าของประชาชนขณะนี้เนี่ย
เชื่อว่าจะเกิดขึ้นในบางจุดแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้
เพราะว่าทางภาคเอกชนเองก็ยังให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐเป็นอย่างดีนะคะ